คุณผู้ชมคะที่จังหวัดนครนายกค่ะเด็กนักเรียนชั้นมหกทะเลาะกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะในสนามกีฬาฝุ่นตลบ
เพราะเด็กนักเรียนกลุ่มนี้สี่สิบกว่าคนพี่อุ๋ยทะเลาะกันมีอาวุธด้วยนะ

พอแล้วเฮ้ย พอแล้ว
นี่คือนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก
ทะเลาะกันค่ะคุณผู้ชมค่ะตะลุมบอลกันฝุ่นตลบ
โอ้โหนี่สนามกีฬาของโรงเรียนนะคุณครูวิ่งมาตะโกนบอกให้หยุดหยุดหยุด

มันยังไงกันเนี่ยดูโอ้โห ไม่ฟังเลยพี่อุ๋ยใส่กันต่อ
ไม่สนครูเลยนะคะก็คือจะมีสองกลุ่มนะคะ
เด็กนักเรียนที่ตีกันเนี่ยค่ะครับเป็นเด็กนักเรียนที่ใส่ชุดกีฬาสีส้ม
อันนี้สีส้มนี่นะ กับเด็กนักเรียนที่ใส่ชุดนักเรียนปกติ
เหตุการณ์นี้เที่ยงวันนี้สดสดร้อนร้อนตำรวจสภ.องครักษ์จังหวัดนครนายก
และตำรวจอบรมผู้ปกครองไปด้วยค่ะ นี่ดูเข้าแถวยืนกันสลอนเลย
แต่ตอนเข้าโรงพักนี่เห็นเขาแบ่งเป็นชุดนักเรียนขึ้นไปก่อน
ก็คนละห้องคู่อริกันใช่ไหม ตามขึ้นไป
แสดงว่าห้องนึงวันนี้เรียนภาระ
ก็เลยใส่ชุดเสื้อสีส้มกางเกงวอร์ม

ก็รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนใช่ไหมคะ
แต่ผมก็เสียวแทนตอนที่นั่งกระบะมาด้วยกัน
เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกว่า
ต้องอบรมผู้ปกครองด้วย

ผู้ปกครองก็ต้องก็ต้องดูแลลูกหลานด้วย

ยังไงต้องเจอกัน นะฮะ ค่ะ